นี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง

คือหนุ่มคนนี้เรียนอยู่ช่างยนต์ของสถาบันแห่งหนึ่งย่านนทบุรี
แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยเรียนที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง

จากการสืบสวนในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะเป็นเพราะ

วันนี้ถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านนะฮะ

นี่เป็นกล้องหน้ารถที่เขาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน ของผู้ตาย ค่ะ

จอดแล้วมาเรียกมาเรียกผู้ตายนะฮะ

แล้วคนที่ซ้อนท้ายเนี่ย
พอเขาออกมาจากบ้านเนี่ยยิงใส่สามนัด
ยิงใส่สามนัดแล้วก็ ขึ้นไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนแล้วก็หลบหนีไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมานี่เองฮะ

เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในหมู่บ้านแถวคลองหลวงปฐุมธานี

พอแม่ได้ยินเสียงปืนสามนัดออกมาดูเนี่ย
ลูกชายบอกหนูโดนยิง
จากนั้นก็เสียชีวิตครับทุกผู้ชมครับ
นายเมธัศน์การุณวงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ

เป็นนักศึกษาชั้นปวสปีหนึ่งแผนกช่างยนต์ ค่ะ
ของสถาบันแห่งหนึ่งย่านนทบุรี

เขาถูกยิงด้วยปืนซึ่งยังไม่ทราบชนิดนะครับ
กระสุนเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัด

ชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัด
ที่บ้านหลังเกิดเหตุก็มีพ่อกับแม่อยู่นะฮะ
พ่อกับแม่ของ นายเมธัศนหรือว่ามาร์คนะครับ
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่อยู่ในบ้าน
พอได้ยินเสียงปืนแม่วิ่งออกมาดู
ลูกชายถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็บอกกับแม่ว่าหนูโดนยิง

ที่บ้านก็โทรเรียกกู้ภัยกันกู้ภัยก็มาถึง
แต่ก็ไม่ทันแล้วฮะเพราะว่านายเมธัศนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับนี่คือคนร้ายนะฮะสองคนนะครับ
คนหนึ่งขี่จักรยานยนต์อีกคนนึงเนี่ยลงมา

พอมาร์คเดินออกมาเนี่ยยิงใส่เลยฮะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะฮะไปตามคดีนี้นะครับ
นี่คือบ้านที่เกิดเหตุนะครับบ้านของนายเมธัศนหรือว่ามาร์คนะครับ
ที่ถูกยิงเสียชีวิต คือชาวบ้านก็บ้านอยู่ติดกันหลายหลังอะนี่นะฮะ
คือชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากนะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้านไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
คุณระวีการได้คุยกับคุณแม่ของน้องมาร์คนะฮะชื่อว่านางกัญญานะฮะอายุห้าสิบปีนะครับ
แม่บอกโอ้โห เมื่อคืนนี้เนี่ยมันอุกอาจมากแม่เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตานะครับ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายก็อยู่บ้านนะก็ยังคอยดูอยู่เอ๊ะวันนี้ลูกชายจะไปไหนหรือเปล่า อืม
คุณแม่น้ำตาไหลตลอดเวลานะครับ คือลูกชายเมื่อคืนนี้ไม่ได้มีท่าทีเคร่งเครียด
หรือว่ามีลางบอกเหตุว่าจะเกิดเหตุอะไรนะครับ ตามคำบอกเล่าของคุณแม่นะฮะ
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้แม่หลับไปนอนหลับอยู่บนชั้นล่างของบ้านนี่แหละ มีคนร้ายที่มากันสองคนในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จอดจักรยานยนต์หน้าบ้านแล้วคนที่ลงมาแถวประตูหน้าบ้านเนี่ยคือเรียกชื่อลูกชาย ค่ะ
แล้วลูกเดินออกไป จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดแม่ก็รีบวิ่งออกมาดูพบว่าลูกถูกยิงนะฮะ แล้วก็นอนล้มฟุบอยู่ที่หน้าบ้าน
พอไปถึงเนี่ยลูกบอกกับแม่ว่าหนูโดนยิง นี่ฮะ เธอบอกตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับได้แต่ร้องเรียกให้คนช่วยแล้วก็พยุงร่างลูกขึ้นมา
แต่ว่าไม่นานฮะลูกก็หมดสติฟุบแล้วก็เสียชีวิตไป แม่ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
แต่ถ้าจะมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่ลูกเนี่ยเคยเรียนอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่งย่านปทุมวัน แล้วลูกเนี่ย คือมาร์คมาบอกกับแม่ประมาณว่าเหมือนกับจะเรียนไม่ไหว ค่ะ
พูดถึงเรื่องการเข้ากลุ่มรับน้องอะไรพวกนี้ แต่แม่ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากมายเพิ่มเติมนะแล้วก็บอกว่าเออถ้าเรียนไม่จบเนี่ยจะทำยังไง
หรือว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรยังไงไปเนี่ยจะทำยังไงนะก็คุยกันแม่ก็ยังบอกลูกว่าแต่ไม่เป็นไร เมื่อลูกเลือกแล้วเนี่ยเลือกอะไรก็แล้วแต่ลูก
หลังจากนั้นลูกชายก็ย้ายสถานที่เรียนนะฮะไปอยู่อีกสถาบันหนึ่งเนี่ยสถาบันที่เรียนอยู่ตอนนี้แผนกช่างยนต์ปวสปี๑ย่านนทบุรีเนี่ยเพิ่งมาเรียนได้เทอมเดียวแล้วก็เกิดเรื่องเมื่อคืนนี้คุณแม่ของมาร์คบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายถูกยิงมาจากสาเหตุอะไรนะจะเป็นสาเหตุเพราะย้ายสถาบันตามที่
อนของลูกชายให้การกับตำรวจหรือเปล่า แต่ยังไงก็ต้องขอให้ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้นะหรือถ้าคนร้ายสำนึกผิดเนี่ยควรจะออกมามอบตัว
แม่หนูโดนยิง แม่ก็เลยอุ้มลูกขึ้นมา ตรงหน้าอกด้านซ้ายเลือดมันไหลออกมาเยอะคือตรงเนี้ยค่ะ
อุ้มมาแล้วลูกพูดแค่คำว่าแม่หนูโดนยิง

หนูไม่ไหวแต่แม่จะให้หนูไปตายเหรอ
เขาเคยพูดเรื่องเป็นเรื่องตายเคยพูดหลายครั้ง
แต่แม่ก็ไม่ได้อะไรเพราะเราไม่รู้มันจะต้องถึงขั้นไหน
เราก็พูดแต่ว่าแม่เสียเงินไปเยอะอยากให้ลูกเรียน
อยากให้ลูกเรียนให้จบอะอยากให้เขามามอบตัวไม่
แต่ทำไมถึงทำถึงขนาดให้ตายอะ แม่ก็มีลูกกันแค่นี้

เราก็อายุเยอะแล้วอย่างนี้ เคยคิด ถ้าลูกไปลูกจะจบไหม
จะจบกันมาแล้วจะรอดออกมาไหม
นี่ค่ะคือถ้าเป็นตามที่เพื่อนของมาร์คบอกกับตำรวจเบื้องต้นเมื่อคืนนะ
บอกเพราะย้ายสถานที่เรียนเนี่ยโอ้โหมันถือว่าอะไรจะขนาดนี้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับจักรยานยนต์ที่คุณระวีการลงพื้นที่ไปแล้วเห็นเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวทุกผู้ชมดูนะฮะนี่ครับจอดอยู่ที่บ้านของมาร์คนะครับ
คุณแม่บอกนี่คือรถที่ลูกชายรักมากแม่เพิ่งซื้อให้นะครับนี่ฮะ
แต่คุณแม่บอกวันนี้จากนี้ไปลูกชายก็ไม่ได้ขี่แล้วนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนเหมือนกันนะครับเมื่อคืนนี้สามนัด
แล้วได้ยินเสียงแม่ของน้องมาร์คเนี่ยเรียกให้คนช่วยก็ออกมาดูกัน
จังหวะนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่หนีออกไปทางปากซอย
ก่อนเกิดเหตุคนร้ายสองคนน่าจะดับเครื่องรถจักรยานยนต์
แล้วก็มาที่หน้าบ้านน้องมาร์คเพื่อหวังก่อเหตุ
ยืนยันว่ามาร์คไม่ได้เป็นเด็กเกเร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านแถวนี้หวาดกลัวมาก
เพราะมันอุกอาจอุกชะกันเกินไป
ได้ยินเสียงปืนก็เดินออกมาดูว่าว่าใครมายิงปืน
แต่ไม่คิดว่าจะยิงยิงดิงคนในหมู่บ้าน
ก็เดินออกมาดูพอข้างบ้านเขามาตะโกนเรียกพี่ว่า
มีมีมาร์คโยนยิงพี่ก็วิ่งออกมาเลยมาดู
แล้วมอไซค์ก็วิ่งออกไปทางนั้นได้ยินเสียงมอไซค์ก็วิ่งออกไปเลย
ไม่ได้ยินเสียงมอไซค์มาตอนนั้นมันก็ดับเครื่องมาให้เบา
แล้วก็วิ่งผ่านมามาจอดตรงนี้ค่ะแล้วก็พี่ก็ได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งปั้ง
สามนัดจึงว่าเอ๊ะใครมายิงปืนวะมันยามตีสองกว่าแล้ว
ใครมายิงปืนเล่นวะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมายิงคนในชุมชนเรา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในหมู่บ้านย่านคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่จอดอยู่ที่ถนนแถวหน้าบ้านของผู้ตายนะครับ
วันนี้เราได้เจอกับเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถด้วยนะฮะ
ให้เบาะแสกับตำรวจเอาไว้นะครับบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
บังเอิญจอดรถอยู่หน้าบ้านแล้วหันไปทางหน้าบ้านน้องมาร์คพอดี

ใช่ครับหันไปทางหน้าบ้านน้องมาร์คพอดีนะฮะปกติเขาไม่ได้จอดตรงนี้ด้วยนะ
นี่เป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะฮะ
โอ้โหดีค่ะได้มีภาพหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ถ้าดูจากภาพเนี่ย คนร้ายก็ลักษณะไม่ได้ดับเครื่องนะตอนที่พุ่งเข้ามาเนี่ย

อาจจะดับหรือว่าอาจจะมีแรงเฉื่อยหรือยังไงแต่มาจอดอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวท่านผู้ชมเอ้ารถจอดแล้วไปบันทึกได้ยังไง
มันมีระบบแบบนี้อยู่มันบันทึกตลอดเวลาได้
พอเปิดดูเนี่ยเห็นภาพคนร้ายทั้งสองคนชัดเจนเลยฮะ

แฟนก็เลยบอกว่ามีกล้องอะไรอย่างนี้

ก็คือต้องสตาร์ทรถก่อนค่ะ
ค่อยดูได้แต่ว่ามันจะบันทึกยี่สิบสี่ชั่วโมง

ใช่มันก็เข้าไปดูเราเข้าไปดูได้เลย

เขาเป็นคนดีอะไรอย่างนี้

เป็นหลักฐานชั้นดีเลยตรงนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกชอบก่อเหตุเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้

นี่เขามีระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ

เพื่อนของน้องมาร์คบอกกับเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้น
ว่าเออมันมาจากเรื่องของการย้ายสถาบันนะฮะ

อาชีวะช่างยนต์ช่างกลอะไรพวกนี้

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกับมาร์คนะฮะ

ที่วัดเพิ่มทานคลองสี่ปฐุมธานีนะครับ

ไม่ควรมาเจอเรื่องแบบนี้มาเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้
เพราะมาร์คไม่เคยหาเรื่องใครเลย

เขาได้คุยกับมาร์คครั้งสุดท้ายคือ
วันก่อนเกิดเหตุ ซึ่งมาร์คไม่ได้มีทีท่าเหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
เท่าที่จำได้ก็คือเมื่อสองวันก่อนนะฮะก่อนที่จะเกิดเหตุถูกยิงเสียชีวิต
มาร์คเคยพูดประมาณว่าคิดถึงสถาบันเก่าที่เคยเรียนอยู่อยู่แถวปทุมวัน
แล้วก็โพสต์รูปสถาบันเก่าลงสตอรี่ นะฮะ ซึ่ง ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเตือนกันอยู่ในหมู่เพื่อนเนี่ยบอก
พวกเราถ้าเราย้ายมาเนี่ยเราย้ายออกมาจากที่นี่เนี่ย
เราอย่าไปโพสต์อะไรลักษณะแบบถึงที่เก่าเลยนะ เพราะว่าเราย้ายออกมาแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเกิดพวกสถาบันคู่อริมาเห็นเนี่ย
มันจะเป็นอันตรายได้สุดท้ายก็เกิดเหตุเกิดขึ้นจริง
เพื่อนรุ่นพี่ของมาร์คนี่คือมาร์คนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิต
คาดว่าคนก่อเหตุมือปืนเนี่ย น่าจะเรียนอยู่สถาบันคู่อริ
กับสถาบันเก่าย่านปฐุมวันที่มาร์คเคยเรียนแล้วไปเห็นมาร์คเนี่ย
โพสต์สตอรี่เกี่ยวกับสถาบันเก่าย่านปทุมวัน ก็คงจะคิดว่ามาร์คยังเรียนที่นั่นอยู่หรือเปล่า
ความจริงแล้วมาร์คเนี่ยออกมาแล้วย้ายที่เรียนแล้ว
ที่ผ่านมาในกลุ่มเพื่อนเคยพูดกันว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุ
พยายามสอบถามคนใกล้ตัวมาร์คตลอดเวลา ว่ามาร์คเรียนที่ไหน
เบาะแสที่เพื่อนของมาร์คอีกคนให้การกับตำรวจ ก็น่าจะมีส่วนนะฮะ
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มาร์คถูกยิงเสียชีวิต
ประเด็นหลักๆนี่คือน้องเหมือนลงสตอรี่รูปกับสถาบันนะครับแล้วก็น่าจะอีกสถาบันหนึ่งแบบว่าเข้ามาเห็นนะครับ
น่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าครับ ที่ลงรูปน้องได้โพสต์ข้อความอะไรไหม ก็เขียนประมาณว่าแบบคิดถึงสถาบันนะครับที่เคยเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
น่าจะเป็นคนที่รู้จักกันมากกว่าเพราะว่าถ้าไม่รู้จักน้องคงไม่มาเดินเข้ามาหาใกล้ขนาดนั้นนะครับ
ตำรวจสพคลองหลวงนะครับ ที่ได้สืบสวนสอบสวนในเบื้องต้นณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับเพื่อนสนิทของมาร์คที่เสียชีวิตนะฮะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุสักสองสามวัน ค่ะ
มาร์คเนี่ยเล่าให้เขาฟังว่ามีอดีตเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย
ท่านผู้ชมคุณเขมสอน เขาไม่พอใจที่มาร์คเนี่ย ย้ายไปเรียนต่างสถาบัน
ก่อนหน้านี้เคยเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กด้วยแล้วก็มาเลิกเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กไป
เพราะเรื่องเหล่านี้ ส่วนเรื่องอื่นคิดว่าไม่น่าจะมีสาเหตุให้มาร์คเนี่ยมีปัญหาต้องถูกยิงตาย
เพราะปกติไม่เคยไปหาเรื่องกับใครนี่ฮะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้สอบปากคำกลุ่มเพื่อน
แล้วก็ได้หลักฐานจากกล้องหน้ารถนี่แหละฮะซึ่งเห็นคนร้ายชัดเจน
แม้ว่าจะใส่หมวกกันน็อกแต่ก็อาจจะไปแกะรอยจากรถจักรยานยนต์คันนั้นได้
กำลังหาบ่อแสอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่า เออ
ใครใครเคยเรียนลักษณะแบบนี้เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ลองบอกหน่อยได้ไหมฮะ
ทางไลน์ที่หน้าจอทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้

หรือถ้าเขาเรียนอยู่แล้วเขาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันของเขา
คู่อริเห็นเนี่ยโอ้โหทำให้แบบ
รู้เลยว่าอ๋ออยู่นี่คนนี้คนนี้แล้วต้องตามไปเก็บไปยิงไปทำร้ายกันอย่างนี้หรอ
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะถ้า เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของสถาบันจริงเนี่ย นะ
มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะแล้วก็ก่อเหตุอุกอาจจริงนะคะ
บุกไปถึงบ้านเขายิงเขาที่หน้าบ้านจนเขาเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยนะคะอืม